ท่านผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้ยุคแห่งโลกออนไลน์ ค่ะ
ซื้อข้าวซื้อของสั่งสินค้าก็ทางออนไลน์
เขาก็ส่งของกันทางพัสดุปรายศนีย์อะไรพวกนี้นะครับ
ก็เลยทำให้คึกคักกันมากธุรกิจด้านนี้นะครับ
แต่อีกมุมหนึ่งมันก็มีความเสี่ยงนะค่ะคือคนที่สั่งของ
ได้รับของหรือไม่ได้รับอะไรก็จะเสี่ยงแบบนึง
แต่คนที่ทำหน้าที่ไปส่งเขาก็เสี่ยงของเขาค่ะอย่างเช่น
พนักงานส่งสินค้าของบริษัทรับส่งสินค้าชื่อดังอย่างเคอรี่นะฮะ
คนนี้เป็นชายชื่อนายอนุสรมีโชคอายุสามสิบปี
เป็นพนักงานของบริษัทเคอรี่สาขาประโคนชัยจังหวัดบุรีลำนะครับ
ถูกคนร้ายมาดักจี้ชิงทรัพย์นะทำร้ายร่างกาย ได้เงินไปเนี่ยนะครับหมื่นสองพันบาท
ภูมิกับการสพประโคนชัยบอกว่าตำรวจได้เบาะแสของคนร้าย
ที่มาดักใช้ไม้ตีศีรษะนายอนุสรแล้วมากันสองคนนะครับ
คาดว่าคงจะติดตามมานะครับ
นายอนุสรตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ว่ายังต้องอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยให้การไว้นะครับบอกว่าตอนนั้นจอดรถแวะลงไปปัสสาวะข้างทาง
บริเวณหมู่บ้านเข้าตำบลปังกูห่างจากถนนใหญ่สายประโคนชัยบ้านกรวดสักร้อยเมตร
แล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านมานะ ก็หันไปดูอยู่
พอหันไปดูเนี่ยเห็นผู้ชายสองคนขี่รถซ้อนท้ายกันมา
แต่จำหน้าได้ไม่ชัดจังหวะนั้นก็หันกลับไปปัสสาวะตามปกติ
สักพักหนึ่งรู้สึกเหมือนมีของแข็งมากระทบที่ศีรษะแล้วก็สลบไปเลยฮะ
คือที่สลบไปเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะ ถึงจะตื่นมารู้สึกตัวมานะครับ โอ้โห
แล้วตรวจสอบพบว่าเงินหนึ่งหมื่นสองพันบาทที่เพิ่งเก็บมาจากลูกค้าถูกคนร้ายชิงไปแล้ว
แล้วถึงโทรไปแจ้งเพื่อนที่ทำงานให้ช่วยแจ้งตำรวจแล้วก็มาช่วยที่จุดเกิดเหตุ
สพประโคนชัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
หลักฐานก็มีท่อนไม้ยาวประมาณหนึ่งเมตรตกอยู่นะฮะ

คนร้ายใช้ก่อเหตุตอนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว

เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นจุดที่เป็นถนนเปลี่ยว

เดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
ว่าเส้นทางผ่านว่าจะมีคนขี่จักรยานยนต์
สองคนลักษณะท่าทางเหมือนที่ผู้บาดเจ็บ พอจะจดจำได้หรือไม่นะครับ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งคราวนี้เป็นการส่งสินค้า
ก่อนหน้านี้เพิ่งมีกรณีหญิงสาวที่เขาส่ง

ขอโทษขอโพยอะไรกันให้อภัยอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
แต่มีกรณีอีกกรณีหนึ่งที่เป็นดีเจสาวอยู่ที่จังหวัดลำปาง
ออกมาเปิดเผยบอกว่าเธอก็มีเหตุเหมือนกัน
ส่งของตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่งหมูแดดเดียวน้ำพริกตาแดงไส้อัวอาหารพื้นเมืองจากลำปาง
ส่งไปให้แฟนที่พระประแดงสมุทรปราการ
ของไปถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ก็คือวันรุ่งขึ้น
แต่กล่องพัสดุมีรอยฉีกขาด
เปิดกล่องออกมาดูพบว่าน้ำพริกตาแดงที่บรรจุอยู่ในถ้วย

เหลือแต่ถ้วยเปล่าพร้อมกับคราบน้ำพริก เอาไว้ให้ดูต่างหน้า
ส่วนหมูแดดเดียวที่ผู้ส่งที่เป็นดีเจสาวที่ลำปาง
บอกว่าทำเองนะเขาลงมือทำเองส่งไปให้แฟนทำด้วยความตั้งใจ
หายไปเกือบครึ่งหนึ่งโทรไปแจ้งคอร์เซนเตอร์ของบริษัทขนส่ง
ส่งหลักฐานไปให้แต่ผ่านมาสองเดือนแล้วยังไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยต้องใช้วิธีการโพสต์ผ่านสังคมออนไลน์
มันหมดไปเหลือแต่กล่องค่ะเสร็จแล้วแหนมยังเหลือ
ให้พี่ชายให้น้าด้วยแบ่งกันปรากฏว่าถูกแกะออกแล้วแบ่งออกไป
ถุงหนึ่งแบ่งออกไปครึ่งเห็นได้ชัดว่าครึ่งหนึ่งเลย
แล้วก็อีกถุงนึงคือแบ่งออกประมาณเศษหนึ่งส่วนสาม
คือเธอบอกว่ามูลค่ามันไม่เยอะหรอกแต่มันเป็นเรื่องของมูลค่าทางจิตใจอะไรอย่างนี้
แล้วก็อยากจะเห็นความรับผิดชอบหรือว่าคำชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะมันก็สองเดือนแล้วตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
แต่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ คือถ้าคนแกะแล้วเอาไปกินจริงเนี่ย
มันยังกล้าส่งถ้วยน้ำพริกเปล่าไปให้เขาอีก

ถ้ากินก็ต้องทิ้งถ้วยไปด้วยไปด้วยมันต้องใส่มาให้
ให้เขาไปสงสัยว่าของไม่ครบ

ค่ะแต่นี่ส่งไปไง

เพราะว่าทางเคอรี่เขาอาจจะกำลังตรวจสอบอยู่
อาจจะรอการชี้แจงกันอยู่นะฮะ